ตัวสุดท้ายก็ ใบแดงไดเรกเลยครึ่งหลังมาเลเซียได้เปรียบตัวผู้เล่นครับ
ตีเสมอได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับนาทีหกสิบเอ็ดจากทางด้าน
ก่อนได้นาทีได้ประตูในช่วงนาทีสุดท้ายนะครับ
เอาชนะทีมชาติไทยไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
เก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จนะครับส่วนผลอีกคู่
สิงคโปร์นั้นเสมอลาวไปสองประตูต่อสองนะครับ
โดนนาทีสุดท้ายนักเตะไทยก็อ่อนแรงเลยเลยครับ
แต่ยังเหลืออีกสามเกมยังมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบ
เกมนี้นั้นยากอยู่แล้วนะครับเพราะต้องเล่นสิบคนตลอดครึ่งเวลาหลัง
ขณะที่ไทยเสียประตูเร็วในช่วงครึ่งหลังนะครับ
คนก็น้อยกว่าด้วยส่วนทางฝั่งมาเลเซียพอตีเสมอได้
ก็มีกำลังใจมากกว่าคนมากกว่าจึงเอาชนะไปได้
นอกจากนั้นมาโน่เองก็พูดถึงจังหวะใบแดงของโจนทานเข็มดีนะครับ
มาโน่ก็ยอมรับว่าเป็นใบแดงชัดเจนเพราะว่าจนทานเป็นตัวสุดท้าย
ต้องเป็นไปตามกฎมาโน่ก็บอกอีกครับว่าครึ่งหลัง
ต้องเล่นบอลยาวมากขึ้นไม่สามารถใช้เกมที่ถนัดได้
อีกทั้งบอลสองก็เก็บไปได้ด้วยทำให้โดนกดดันมากขึ้น
แล้วก็ต้องเสียเอกณิตปัญญาไปอีกคนนะครับส่วนการขาดโจนทานสองเกม
คิดว่าไม่มีปัญหาเพราะว่ายังมีอนุสักษ์ใจเพชรที่ลงมาทำหน้าที่แทนได้ดีนะครับ
ส่วนทางมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยก็ออกมาขอโทษแฟนบอลไทย
พร้อมยอมรับว่าการโดนใบแดงของโจนาธานนั้นมีผลต่อรูปเกมเป็นอย่างมากนะครับ
โจนาธานเองก็ถึงกับร้องไห้ในห้องแต่งตัวแล้วก็นักเตะหลายคนก็ยังใหม่ต่อประสบการณ์ในรายการนี้
ทำให้ทีมต้องพ่ายแพ้ไปนะครับแต่หวังว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุดในเกมที่เหลือครับ
แต่เมื่อโดนใบแดงซึ่งเป็นกฎตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะก็ต้องยอมรับนะคะว่า
เป็นความผิดพลาดของตัวผู้เล่นซึ่งน้องเองโจนาธานเข็มดีเองก็
เสียใจมากร้องไห้อยู่ในห้องนะคะ แต่ก็แน่นอนเกมหน้า
สิงคโปร์ก็จะไม่มีโจนาธานเข็มดี การเหลือ สิบ ตัวกับน้องหลายคนที่ใหม่ต่อประสบการณ์นะแล้วก็
ยังมีเกมให้แก้ตัวอีกหลายเกมนะครับก็นัดต่อไปครับ
ทีมชาติไทยจะพบกับสิงคโปร์ในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาเช่นเดิมครับ